ร้องได้ให้ล้าน

เผือกมันตาแข้งก็เสาะแสวงเที่ยวหาไม้
ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ
บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้หง ทอง โอ้เสียงสูงมากนะเพลงนี้ เสียงสูงปี๊ดเลยลูก เสียงเกือบหายเลยใช่ไหมคะ เสียงเกือบหาย เสียงเกือบหายมีสลับท่อนไหม
ครับลูก ไม่รู้ค่ะเพราะว่าหนูเต็มที่แล้วค่ะ

พยายามร้องตามแต่โอ้โหสูงเนอะ

แต่เท่าที่ฟังดูถ้ามันร้องไปแล้วมันลาบลื่น
เล่าเรื่องไปเรื่อยมันก็ไม่น่าจะสลับท่อนนะ

น้องชมพู่ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ร้อง ร้อง ได้
ครับ
ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

นะครับในรายการของเราจากเพลงของคุณแอนมิดชัย

พี่ชมพู่สามารถทำได้ กดดันไหมคะตัวเล็ก
ตอนแรกกดดันค่ะแต่ตอนนี้เหมือนเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วค่ะ
เหมือนว่าได้ปลดปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะฮะปลดทุกข์
เขาเรียกปลดทุกข์นั่นเองนะครับถูกต้องนะฮะ
ไม่สลับท่อนถูกต้องหมดทุกอย่างมั่นใจ
ว่าแต่ชมพู่กดดันเลยคุณยายต่องนั่งอยู่ข้างล่างอะ
คุณยายต่องตื่นเต้นไหมคะตอนรอคำเฉลยคุณยาย
ตื่นเต้นแต่คิดว่าหลานต้องทำได้ทำได้ค่ะ
เพราะว่าคุณยายก็เชียร์ไม่ให้ใช้ตัวช่วยด้วยอะนะ
คุณยายเนี่ย ความดีของหนูต้องทำได้ลูก
ความดีของหนูหนูต้องทำได้ นี่นะครับเพราะว่าคุณยายเนี่ยอยู่กับ
ชมพู่มาตั้งแต่ชมพู่เด็กคุณยายเขาจะรู้
เขาเรียกศักยภาพแล้วก็ความสามารถของชมพู่ดีมาก
เผลอจะดีกว่าตัวชมพู่เองคุณยายถึงมั่นใจ
แต่ว่าในรอบหน้าเอาปลอดภัยไม่ประมาทก็จะดีเหมือนกัน

สำหรับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้นะครับ
และวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อแม่กับยายหนู

เดินไม่ได้เหมือนคนอื่นค่ะเดินแค่ไปสักยี่สิบเมตรก็
มันไม่ให้เดินแล้วมันเจ็บมาก
เวลาเจ็บเยอะแล้วคุณยายทำมาหากินอะไรอะคะ
ก็ไม่ได้ทำมีเงินคนพิการกินแล้วก็เงินจากน้องเนี่ยค่ะ

การเปิดหมวกแล้วก็รับจ้างร้อง เพลงค่ะ ร้องเพลง
คือร้องเหมือนกันแต่ไกลบ้านไม่ใช่ตำบลที่บ้าน

แบบเหมือนดูถูกอะค่ะ
เวลามีคนมาพูดให้ได้ยินเข้าหู

อย่างที่สองก็คือฉายาของหนูที่โรงเรียนคือหญิงแกร่ง
กา ท้ายวัดมะวึง